คือก็ไม่ได้มีบาดหมางมีความขัดแย้งอะไรกับทางบ้านคุณปู่คุณย่า
ทางคุณอาคุณลุงคุณป้าไม่มีใช่ไหมคะ

มาที่บ้านอยู่บ่อยบ่อยเอ๊ะแล้วทำไม
แต่อย่างน้องที่เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวไว้เนี่ยคือ
ก็บอกเองว่าวันเกิดเหตุน้องไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ อ่าเขาก็มากรุงเทพใช่ไหมคะ
แต่เขาค่อนข้างมั่นใจ มันเอางี้นะคะคือเนื่องจากมันเป็นเรื่องในครอบครัว
มันอาจจะกระทบเรื่องอื่นด้วยเอาเท่าที่สบายใจจะบอกเราพอจะรู้ไหม
ธเนศก่อนพอจะรู้ไหมว่าทำไมหลานถึงปักใจเชื่อว่าเป็นน้องสิบสี่เป็นคนทำ
ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าหลานคิดแบบไหน เคยได้คุยเจอหน้ากันไหมคะ
ครับ ตั้งแต่เกิดเหตุกับหลานคนนี้เจอเจอในงานมาอยู่ที่งานอ่า
แล้วได้คุยกันเรื่องนี้ไหมว่าเอ้ยทำไมมั่นใจอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้คุยไม่ได้คุยอะไรเลย
แต่ก็ไม่มีพฤติกรรมที่บอกฝ่ายฝ่ายผมว่าเขาโกรธอะไรไม่ได้พูด
เขาไม่ได้พูดเด็กไม่ได้พูด คุณชวพรล่ะคะ
ได้คุยกับหลานคนนี้ไหมคะ ว่าทำไมถึงเห็นคนละแบบ คุยค่ะ
คุยเพราะเขาจะพยายามคุยกับอ่า อ๋อเหรอค่ะทางบ้านคุณพ่อก็คืออ๋อว่าไงคะ
เราก็พยายามถามว่าเออบีมถ้าเกิดว่าลูกรู้อะไรลูกก็บอกมานะ
เพราะว่า น้องก็รู้ว่าพ่อรักน้องขนาดไหนแล้วอาก็รู้นะว่าลูกรู้ความจริง
อ่าถ้าน้องอะรักพ่อ ถือว่าทำให้พ่อเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
แล้วเขาก็บอกว่าอืมเดี๋ยวน้องจะบอกความจริง แล้วลักษณะว่า ไปโทรคุยกับแม่เขา
พอโทรคุยกับแม่เขาเราก็ได้ยินมาว่าเดี๋ยวบอกบอกความจริงตำรวจเลยอะ
โกรธแม่ว่าเดี๋ยวเขาอะจะพูดความจริงกับตำรวจให้หมดเลยอืม
แล้วพอหลังจากนั้นพอเราไปถามเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้อืม
ลักษณะอย่างนี้ค่ะเสียงตอนที่ได้ยินเขาคุยโทรศัพท์
โทรศัพท์ใช่ไหมคะ คุยโทรศัพท์กับคุณแม่เขาเนี่ยดูเหมือนกับทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ
ก็ลักษณะเหมือนกับคุณแม่เขาจะโทรมาแบบว่าเหมือนให้สั่งโน่นสั่งนี่ให้ทำอะไรแบบเนี้ย
แล้วเขาอะยังเหมือนกับบางทีก็ยังยังตั้งสติไม่ได้ว่าต้องทำยังไงอะไรกันแน่เพราะ
กับพ่อเขาก็ยังรู้สึกเหมือนกับยังผูกพันอยู่แต่พอแม่มาเหมือนกับ
จะให้เอานั่นจะให้ทำนี่อะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนกับขัดขัดกับแม่อยู่
ก็เลยใช้เสียงแบบเหมือนกับ เหมือนขุ่นขุ่นใช่ไหมใช่ค่ะ
เอ่อตำรวจเนี่ยเรียกน้องยี่สิบเนี่ยไปสอบหลายครั้งยังคะ ไม่เคยค่ะ
อ้าว ไม่เคยสอบไม่เคยสอบถาม ไม่เคยเลยค่ะ อ้าวแล้วแล้วทางตำรวจได้เรียก
เอ่อเนี่ยค่ะพี่น้องผู้ตายคุณพ่อคุณแม่ผู้ตายไปยังคะ ไม่ค่ะ
เอาแล้วตำรวจสอบจากอะไรอะ ก็ยังไม่รู้ คือทางญาติเนี่ยจะไปพยายามบอกว่า
อ่าทำไมไม่ตรวจสอบคนนั้นมั่งไอ้คนที่บอกว่าอยู่
สถานการณ์แบบนี้คนที่ไปกรุงเทพทำไมเขาไปกันด้วยเหตุผลอะไร
ณสถานการณ์โควิดแบบนี้อยู่อยู่มาไม่ให้อยู่เลยในบ้านสักคนนึง
แหมจริงคือจริงมันมีมันมีข้อมูลชุดใหญ่ๆอยู่นะคะ
ที่เราก็ยังไม่ควรพูดพูดตรงไปตรงมาคือยังไม่ควรพูดออกสื่อหรอกนะคะ
เพราะมันเอาไปจัดการในคดีได้สุดท้ายสามสิบวินาที
คุณจะเอายังไงต่อไปให้เขามากรุงเทพกันทั้งครอบครัว ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ
ไปที่กองปราบปรามให้กองปราบปรามเนี่ยช่วย ส่งชุดสืบสวนมือดีเนี่ย
มาขี้คลายคดีนี้ให้หน่อยเพราะว่าญาติคาใจ ว่ามันนอกจากคดีนี้เนี่ยที่โดน
อย่างนี้เป็นการอำพลางหรือเปล่า
ถ้าเป็นการอำพลางแล้วเด็กจะเป็นแพ้ไหม
แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอย่างอื่นหรือเปล่า อ่า
เอางี้นะคะเดี๋ยวรายการรายการเราช่วยตามคดีนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีข้อมูลอีกจำนวนมากซึ่งอ่า
ตรงไปตรงมาคือก็ยังไม่ควรจะบอกผ่านสื่อทั้งหมดนะคะ
ไปใช้ในคดีมีประโยชน์กว่านะคะแต่ว่าพื้นที่นี้ก็คือต้องการจะบอกว่า
คดีนี้ถูกจับตาอยู่นะให้ตรงไปตรงมาแบบนี้เนาะ
ยังไงวันนี้ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณที่เล่าให้ฟัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณทนายรณรงค์ค่ะ ครับ